สองพี่น้องในรัฐทางตอนใต้ของอินเดียนะครับ
ได้ผลิตกังหันลมแบบต้นทุนต่ำมาขายในราคาประหยัด
ส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาใช้พลังงานลมที่เป็นพลังงานสะอาดใช้เองที่บ้าน
แต่ก็ยังประสบปัญหานะครับเพราะรัฐบาลไม่ได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
จากนั้นก็ยังมีปัญหาในเรื่องของเสียงรบกวนและอันตรายที่อาจจะเกิดกับนก
แต่ว่าทั้งสองพี่น้องบอกว่าจะยังคงเดินหน้านะครับ
เพื่อให้ผู้ที่มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงพลังงานสะอาดได้

บริษัทพลังงานสะอาดของอินเดียกำลังยุ่งกับการตรวจสอบผลงานที่พวกเขาภาคภูมิใจ
นั่นคือกังหันลมที่มีใบพัดขนาดพอกันกับใบพัดของพัดลมเพดาน
ต้นทุนการผลิตอยู่ที่อันละประมาณ ห้าหมื่น รูปี หรือประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น
แต่ว่าสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ สามถึงห้า กิโลวัตต์ต่อวัน เพียงพอต่อการใช้ไฟฟ้าสำหรับขนาดครัวเรือนปกติในปัจจุบัน
และมีอายุการใช้งานประมาณ ยี่สิบ ปี
รุณกล่าวว่าอยากจะผลิตออกมาขายในราคาแพงกว่าต้นทุนเล็กน้อย
แต่ถึงอย่างไรก็เชื่อว่ายังเป็นราคาที่ผู้บริโภคชาวอินเดียพอจ่ายไหว
ขณะที่ปัจจุบันผู้บริโภคยังมีทางเลือกเดียว คือกังหันแบบนำเข้าที่แพงถึง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสน บาท
เขาบอกว่าสิ่งที่กำลังทำคือพยายามให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงานสะอาด
ซึ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวระดับรากหญ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงคนทั้งประเทศให้หันมาใช้พลังงานสะอาดลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตไฟฟ้า
มีปริมาณการใช้พลังงานลมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการใช้พลังงานลมเพิ่มขึ้นประมาณ สามพันสามร้อย เมกะวัตต์ มาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เมกะวัตต์
ซึ่งถือเป็นตัวเลขสูงกว่าในประเทศแถบลาตินอเมริกาและประเทศแถบมหาสมุทรแคริบเบียน
อย่างไรก็ตามข้อมูลของธนาคารโลกระบุว่าชาวอินเดียส่วนใหญ่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ยิ่งในเขตชนบทด้วยแล้ว
บ้านที่มีไฟฟ้าเข้าถึงมีเพียงหนึ่งในสี่ครัวเรือนเท่านั้น
นอกจากนี้ยังเกิดไฟดับบ่อย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา เกิดไฟดับนานหลายชั่วโมง
ประชาชนกว่า หกร้อยยี่สิบ ล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้
นายสุเรศกุมารกุมารีสารผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานกล่าวว่า
อินเดียยังไม่พร้อมสำหรับการใช้พลังงานลมอย่างเต็มรูปแบบ
เพราะประเทศกำลังพัฒนาอย่างอินเดียยังต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง
ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่
ไม่มีการช่วยเหลืออุดหนุนเลยแม้จะมีคนออกมาเริ่มทำ
แต่ก็คงไม่สามารถก้าวสู่ระดับประเทศได้
และที่นี่คือโบสถ์ในเมืองที่รูวนันทาปูราม
ซึ่งบริษัทอวองกาศเพิ่งนำกังหันลมมาติดตั้งให้
โดยหวังให้โบสถ์แห่งนี้สามารถผลิตไฟใช้เองได้
สาธุคุณนิโคลาสปูลูวิลล่ากล่าวว่า
การใช้พลังงานลมเป็นสิ่งที่สมเด็จพระสันตปาปาฟรานซิส

ส่งส่งเสริมให้ประชาชนใช้พลังงานสะอาดที่ธรรมชาติมอบให้กันมากขึ้น
เพื่อประโยชน์ด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม
แม้จะมีประโยชน์เหลือหลายแต่ว่าหากมองอีกมุมหนึ่ง
ก็ยังมีผู้ได้รับผลกระทบเช่นกัน
อย่างชาวบ้านในรัฐมินนาดูที่บ่นว่า
พวกเขาทนไม่ไหวแล้วกับเสียงดังรบกวนจากการทำงานของกังหันลม
ซึ่งกลายเป็นปัญหาใหญ่ของชาวบ้านที่ต่างนอนไม่หลับกันทั้งคืน
ผู้เชี่ยวชาญกลับชี้ให้เห็นผลกระทบอีกด้านหนึ่งที่เกิดขึ้นกับธรรมชาติ
โดยบอกว่ากังหันลมแบบนี้คือหายนะของฝูงนก

มักจะมีฝูงนกและค้างคาวบินเข้าไปชนตายกันหลายพันตัวในแต่ละปี
ซึ่งในประเทศแถบตะวันตกจำนวนประชากรนกยังไม่มากเท่าอินเดีย
อย่างไรก็ตามสองพี่น้องผู้ผลิตกังหันลมก็หวังว่า
การเดินทางไปร่วมงานมหากรรมพลังงานสะอาดที่จะจัดขึ้นในสหรัฐเดือนนี้
จะทำให้เขามีโอกาสนำเสนอผลงานกังหันลมของเขาสู่ตลาดอเมริกา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน